อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนถูกยิงเสียชีวิตที่จังหวัดเชียงราย
เขาบอกว่าถูกยิงขณะกำลังขับรถผ่านจุดบริการประชาชนช่วงปีใหม่
ญาติก็คล่องใจว่าเอ๊ะกระสุนนี่มันมาจากไหนนะคะ
เรื่องนี้มีญาติไปร้องเรียนกับทางเพจดัง
บอกว่าน้าชายอาจจะถูกตำรวจยิงผิดตัวหรือเปล่า
ไปดูภาพเหตุการณ์เป็นคลิปด้านหน้ารถนะ
ซึ่งก็เป็นภาพของรถคันที่มีผู้เสียชีวิตอยู่
ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยแหละค่ะก็มีจะเห็นเป็นดวงไฟ
แล้วก็นี่แหละค่ะจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับจุดตรวจอะเนาะ
เหมือนด่านเล็กนี่แหละเป็นจุดตรวจจุดบริการประชาชน

ก็หลังจากที่รถคันนี้ผ่านจุดตรงนี้ไปได้ไม่นานเนี่ยนะคะ
เป็นจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่บ้านแม่ต๋ำ ครับ

พอเสียงปืนดังรถก็ไปชนกับกำแพงเลยค่ะ
ชนเลยครับรถก็พลิกเลย
กล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนเพราะมันเป็นกล้องหน้ารถแล้วมันมืดด้วยเนี่ยนะคะ
รถก็ไปชนกำแพงเลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นกำแพงข้างทางถนนภายในหมู่บ้านตามหมู่สี่ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวย
ห่างจากถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ประมาณ สามสิบ เมตร
จุดที่เกิดเหตุก็อยู่ห่างจากจุดบริการประชาชนบ้านแม่ตำไปเพียงแค่ร้อยเมตร

คนขับรถชื่อนายศรีชัยสถิตรักดำรงอายุ สามสิบห้า ปี ถูกยิงเสียชีวิต
และมีนางสาวสิริรัตน์แยเปียงแฟนสาวนั่งไปด้วยแต่ว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เรื่องนี้เพจดังแหม่มโพดำก็โพสต์ข้อความจากญาติของผู้ตาย
ก็โพสต์แบบนี้เรียกร้องบอกว่า
น้าชายตัวเองคือผู้ตายถูกตำรวจยิงเป็นการยิงผิดตัว
จากที่สายลับรายงานว่าเป็นการลักลอบขนยาบ้าและเกรงว่าหลักฐานทั้งหมดจะถูกทำลาย
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพแม่สวยได้สอบปากคำนางสาวสิริรัตน์

รวมไปถึงชุดอาสาสมัครตำรวจบ้านที่อยู่จุดตรวจบริการประชาชนดังกล่าว
ส่วนรถที่นายสอนชัยขับอยู่ระหว่างการรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
นะครับ แล้วก็ตอนที่เรามาถึงด่านก็คืออันนั้นไม่ใช่

อันตรายอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงตรงนั้น
คือที่นั่งมืดหมดเลยค่ะที่นั่งมืด
แล้วเราสองคนก็ไม่เห็นเขาใช้ไฟโบ

คนอะต้องจอดอยู่แล้วเราก็เลยบอกให้แฟนว่า

ก็หลังจากนั้นแฟนก็ขับไป แล้วหลัง

พอได้ยินเสียงปืนพอได้ยิน

พอไปชนเสาไฟเสาไฟปุ๊บก็
คือหนูก็ได้ยินเสียงว่าเขาให้

ทั้งที่หนูอยู่ข้างในแล้วหลังจากนั้นหนูก็คือเปิด
ประตูรถออกมาเพราะกลัวไอ้รถมันจะ

ประตูโล่งออกมาแล้วก็หนูก็นั่งที่พื้นเลย
คือยกมือขึ้นเรานั่งอยู่ที่พื้น อืม แล้วหลังจาก
ที่นั่งอยู่ที่พื้นก็คือไม่มีใครเข้าใกล้หนู

ถูกยิงก็ไม่มีใครมาแล้ว
คือเขาก็อยู่แค่ข้างหลังกับข้างหน้า
แล้วก็ตรงประตูข้างหน้าที่แฟนชง

ก็มีคนอยู่ค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาถือปืนอยู่หรือเปล่า

คือยินแล้วก็ข้างหลังก็จะมีคนอยู่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอาสาสมัครหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพอหนู
ลงไปที่พื้นหนูก็บอกว่าแฟนหนู
ยิงเขาก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็อยู่ห่างจาก

นาทีเขาถึงจะมาเข้าใกล้หนูแล้วก็หนูก็บอกเขาว่า

ไปไม่ได้ที่แฟนถูกยิงเพราะว่า

มีปืนเลยอืมแต่คือหนูเห็นว่าแฟนถูกยิง

มันดูมีเงื่อนงำเนอะไม่รู้ว่ามันเกิดความเข้าใจผิด
อะไรกันตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบ
กันละเอียดเลย นายจิรศักดิ์ดำรงโชค
ชัยกุลทนายความบอกว่าต้องรอผลตรวจ
ของแพทย์เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
อีกครั้งว่ามาจากเหตุใด หากเกิดจากการใช้
ปืนก็แน่นอนว่าต้องมีผู้รับผิดชอบค่ะเบื้องต้นตรวจพบ

ของผู้ตายสองแผลเจ้าหน้าที่จึง

ศพหาสาเหตุการตายตามขั้นตอนด้วยนะคะ